ติดตามข่าวกันต่อนะคะอย่างที่เกิดกันไว้ค่ะ
เรื่องของเขยปืนโหดเนี่ยนะคะทั้งลูกทั้งเมียตอนนี้ร่ำไห้เลย
อนขอบอกว่าสามีมามอบตัวเถอะพ่อมามอบตัวเถอะ
เพราะว่าเป็นห่วงมากเพราะว่าตัวพ่อเองเนี่ย
ก็ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันก่อนที่จะหลบหนีไป
ลูกชายเนี่ยถึงกับสะอื้นเลยนะคะบอกว่า
คิดถึงพ่ออยากให้พ่อกลับมาหาไว
ตอนนี้ตำรวจก็ยังคงแกะรอยไล่ล่าตัวอยู่นะคะเพราะว่า
หลบไปที่ป่าหลังเขามาสองวันแล้ว
ตอนนี้ที่ตำรวจเจอก็คือมีหยดเลือดแล้วก็มีรอยเท้า
จากความคืบหน้ากรณีนายเสรีสุธิอายุ สี่สิบ ปี
น้องเมียถูกนายประจักษ์ศาสตร์ดีอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นพี่เขยเนี่ย
ใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงไปที่ศีรษะและไหล่ขวาจนบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวของพี่เขยยังหลบหนีเข้าป่าไปพร้อมกับอาวุธคนนี้นะคะ
คือนายประจักษ์คือพี่เขยที่ก่อเหตุ ล่าสุดวันนี้ญาติพี่น้องของนายเสรี
ผู้เสียชีวิตก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้าน ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจค่ะ
จะมีการทำพิธีชาปนกิจศพที่เมนบ้านหนามแท่งวันพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ก็พูดคุยกับลูกชายวัยเพียงแปดขวบของนายประจักษ์ผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะ
บอกว่าตัวเองสงสารพ่อมากเลยไม่อยากให้พ่อเจ็บ
ฝากบอกถึงพ่อด้วยว่าคิดถึงรักพ่อมากอยากให้พ่อกลับมาหาไวๆนะคะ
ฟังเสียงของลูกชายผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
หนีออกจากบ้านไปแค่นี้ครับ พ่อบอกว่าปวดแผลครับตอนนั้น
น้องสะอื้นเลยนะคะก็เป็นห่วงพ่ออยากให้พ่อมามอบตัวจะได้มารักษาแผลนะคะ
ส่วนตัวภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยก็วอนขอสามีบอกมามอบตัวเถอะ
เพราะเป็นห่วงที่ถูกยิงจนบัตรเจ็บด้วย
ส่วนนายเสรีซึ่งเป็นน้องชายของเธอเธอก็รักมากแล้วค่ะ
ก็ขอให้น้องชายจากไปอย่างสงบ
และก็ขอโทษน้องชายกับสิ่งที่สามีทำลงไปด้วยนะคะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้ก่อเหตุค่ะ
ทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยแกหลบ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ถ้ารู้ก็คือจะติดต่อให้แกเข้ามามอบตัว
ติดต่อเลยแล้วก็โทรไปก็ไม่ได้เลย
โทรศัพท์ก็ฝากหมายเลข ไม่รู้ว่าปิดเครื่องหรือ
ว่าแบตหมดอะไร ไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลย เป็นห่วงไหมครับพี่

ยังออกติดตามนายประจักษ์ในป่าหลังบ้านเป็นวันที่สองค่ะ
ก็พบเพียงร่องรอยหยดเลือดแล้วก็รอยเท้า
คาดว่าคงหลบหนีไปบ้านหนองสิมตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
เพราะว่านายประจักษ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสจากการถูกยิงที่ขาซ้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปค้นหาก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีอาวุธปืนลูกซองยาวที่ติดตัวไปด้วยนะคะ